ต่อเนื่องกันที่เรื่องของไฟนี่แหละค่ะที่หนองบัวลำพูเขามีการจัดงานบุญบ้างไฟ
บุญบ้างไฟเนี่ยคุณผู้ชมปกติมันจะพุ่งขึ้นใช่ไหมคะ
คราวนี้มันเกิดอุบัติเหตุค่ะบ้างไฟมันระเบิดแล้วมันพุ่งเข้าใส่ฝูงชน
ประชาชนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันแตกกระเจิงเลย
แล้วสุดท้ายเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์แล้วกัน

เห็นไหมคะคือมันพุ่งเข้าใส่กลุ่มฝูงชนที่เขานั่งรอดูอยู่อะค่ะ
ควันขโมงแบบนี้เลยนี่อย่างกับมีระเบิดอะ
คือบ้างไฟมันเหมือนจรวดย่อมเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะนี่เป็นงานประเพณีบ้างไฟที่บ้านหนองเหมือดแอ
ในอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวานนี้เองนะคะ
บ้างไฟแสนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วอะคุณ
ยาวสามเมตรหางยาวอีกสิบเมตร
เป็นของทีมสองพี่น้องค่ะที่มาจากอำเภอศรีบุญเรือง

พอระเบิดปุ๊บเนี่ยทิศทางแทนที่มันจะพุ่งขึ้นฟ้าใช่ไหมคะ
มันเปลี่ยนทิศมาพุ่งเข้าหาชาวบ้านที่มามุงดูการนำบ้างไฟขึ้นฐานยิง
ก็เลยมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บไปอีกสิบสี่คนค่ะ
ซึ่งทีมอาสากู้ชีพก็รีบลำเลียงส่งโรงพยาบาลโนนสังกันแล้ว
ผู้เสียชีวิตคือนายหนูฤทธิ์ชัยสิงอายุหกสิบปีนะคะ
ถูกสะเก็ดจากแรงกระแทกของบ้างไฟจนกระโหลกเปิดเลย
ส่วนผู้บาดเจ็บส่วนหนึ่งเนี่ยถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูสี่คน
โรงพยาบาลอำเภอศรีบุญเรืองสามคนและที่เหลือคุณหมอให้กลับบ้านได้ค่ะ
นายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูก็สั่งการเลยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านโดยด่วน
ด้านนายพิทักษ์พิจิริวัฒนสุดนายอำเภอโนนสังก็บอกว่าขอยุติการจัดงานทันทีเลย
เพราะว่าสอบสวนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เจ้าของบ้างไฟเนี่ยกำลังตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็ล้างบ้างไฟอยู่
อยู่มันปะทุขึ้นมาค่ะแล้วพุ่งออกไปนอกเต็นท์เลย
งานประเพณีบุญบ้างไฟครั้งนี้เนี่ยหมู่บ้านหนองเหมือดแอเขาบอกเขาจัดขึ้น
ตั้งใจจัดขึ้นทั้งวันที่หนึ่งแล้วก็สองมิถุนายน
แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเหตุสลดเกิดขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้มันมีงานบุญบ้างไฟเกิดขึ้นหลายพื้นที่
ของภาคอีสานเขานะครับก็ต้องระวังเพราะเขาจะมีการประกาศแล้วว่าให้
ออกไปรอบรอบรัศมีเท่าไหร่นะเพื่อความปลอดภัย